ข่าวไทยรัฐทีวีของเราได้รับการร้องเรียนมานะคะ
เกี่ยวกับเรื่องของไตรจีวรสอดไส้แล้วก็เอามาหลอกขายประชาชน
โดยพบว่ามีการร่วมกันทำแบบเป็นขบวนการเลยนะคะ
ตระเวนซื้อจีวอนมือสองจากภาคอีสานจากนั้นก็มาย้อมแมวขายร้านสังฆทานในหลายๆจังหวัด
จนสร้างความเดือดร้อนไปทั่วเลยค่ะ ติดตามประเด็นนี้จากรายงานกันค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้รับการร้องเรียนจากวัดโคกสูง วัดชื่อดังในจังหวัดสงขลา
พบไตจีวรที่ญาติโยมนำมาถวายหลายสิบชุดแกะออกถึงกับพังงะ
เป็นจีวอนมือสองสอดไส้สภาพขาดเป็นรูบ้างมีเชื้อราบ้าง
บางชุดคละสีคละนิกายมาให้พระมหาวิเชียนวิโรจโน
เจ้าอาวาสวัดโคกสูงยืนยันไตรจีวรแบบนี้ไม่มีสภาพเป็นจีวร
แต่เป็นเพียงขยะเท่านั้นภายนอกสภาพใหม่
แต่ภายในเป็นจีวอนมือสองทั้งหมดไม่มีสภาพใช้ได้
คือมันใช้ไม่ได้ เอามาขายและเอามาถวายพระแล้วมันใช้ไม่ได้
เขาก็คิดว่าเออเอามาถวายแล้วพระไม่ได้แกะดูอย่างนั้นนะ มันไม่ใช่
เบาะแสสำคัญคือโลโก้พระพุทธเจ้านั่งบนดอกบัว
ทุกชุดเป็นจีวอนมือสองทั้งสิ้น
ผ้าไตรชุดนี้มีขายที่ร้านสังกฐานกลางเมืองหาดใหญ่
ทีมข่าวจึงส่งสายลับเข้าไปติดต่อขอซื้อไตรจีวร
สนนราคาชุดละเจ็ดร้อยบาท หากเคยมาซื้อสามารถซื้อได้ในราคาหกร้อยบาท
ผ้าไตรจีวรห้าชิ้นที่ได้เมื่อแกะหีบห่อ
พบว่าเป็นจีวอนมือสองมีสภาพไม่ต่างจากผ้าขี้ริ้ว
ชื่อว่าลูกค้าหลายคนไม่รู้และถูกหลอกให้ซื้อ
จากบุญที่หวังจะได้อาจกลายเป็นบาปโดยไม่ได้ตั้งใจ
ไตรจีวรปัจจัยหรือบริขารของพระสงฆ์ถูกสอดไส้ด้วยจีวรเก่าลักษณะนี้
ถูกกระจายไปทั่วประเทศโดยเซลล์คนหนึ่งที่บอกว่ารับสินค้ามาจากภาคอีสาน
อีกชุดตำรวจปคบนำทีมข่าวไปสำรวจ
คือที่บ้านหลังหนึ่งย่านคลองแปดธัญบุรี
เป็นแหล่งผลิตสังขทานมือสองเช่นกัน มีบ้านที่ผลิตสังขทานมือสองอยู่สามหลัง
มีคนงานนำสิ่งของต่างมาประกอบเป็นสังขทานชุดใหม่
รวมถึงร่วมกันรีดผ้าไตรที่ใช้แล้วนำมาแพ็คให้ดูเป็นของใหม่
ก่อนจะนำไปจำหน่ายในพื้นที่จังหวัดภาคกลาง
ขบวนการรับซื้อจีวอนเก่าเกิดขึ้นในหลายจังหวัดในภาคใต้
พระสงฆ์บอกว่ามีญาติโยมขับรถมาขอทอนไตรจีวรบ้าง
สังขทานบ้างจีวอนเก่าบ้างครั้งละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทเท่านั้น
โดยไม่รู้เลยว่าจีวอนที่ให้ไปจะถูกนำมาตัดแบ่งพับให้สวยงาม
ปะหน้าด้วยผ้าใหม่ครบชุดเป็นไตรจีวร
จากนั้นจะมีเซลล์ติดต่อขอนำไตรจีวรมาขาย
โดยที่ผู้ซื้อไม่ได้รู้ตัวเลยว่าได้ทำบาปไปแล้ว
เพราะหากมีชาวพุทธนำไตรจีวรไปถวายพระสงฆ์
และพระสงฆ์ของจีวรที่ขาดเป็นรูจะอาบัติทันที
ขบวนการสังกฐานบาปหลอกผู้บริโภคหลวงพระสงฆ์
จะลงเอยอย่างไรติดตามได้ในวันพรุ่งนี้